กติกาง่ายในการเล่นแกงป่วนด้วนราคา
คือผู้เข้าแข่งขันทุกคนที่ควงคู่กันเข้ามา
ตอบคำถามเพียงคำถามเดียวว่า
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
จากของที่มาให้เลือกสามอย่าง
โดยแต่ละข้อจะมีเงินรางวัลมากขึ้นตามลำดับขั้น

ก็รับเงินรางวัลสูงสุดไปเลย
แสนบาทแต่ถ้าลังเล
เราก็มีการ์ดตัวช่วยให้ใช้ได้สองแบบ

เป๊กกี้พิธีกรของเราตัดตัวเลือกที่แพงกว่าออกให้

ผู้เข้าแข่งขันจะตอบได้สองครั้ง
คุณผู้ชมก็ชวนคนข้างมาทายกันได้
คุณอาจจะไม่เคยสังเกตราคา
กับของใช้ที่คุณเคยผ่านตา
เราจะเอามาท้าดวนราคากับคุณที่นี่
กลับเข้าสู่รายการสุดหาที่จะขอท้าดวนราคา
ก็ได้ใช้การ์ดตัวช่วยทั้งสองใบไปหมดแล้ว

เลือกอันนี้ครับเลือกอันนี้ครับ แปดสิบห้ากรัม

เก้าสิบสองบาท และเมียที่รักราคาอยู่ที่

คุยถูกคนแล้ว ชอบเล่นบอลเป็นชีวิตจิตใจเออจริงเชียว ทำไมอะ

ต้นยางแล้วมันจะเกะกะ เอ๊ะ พี่ครับที่ผมมาครั้งเนี้ยผมกลับมาปรึกษา เอาง่ายๆเลยนะ ออกไปออกไป
ปรึกษาเรื่องอะไรอะ ปรึกษาเรื่องอะไรว่ามาน้อง คือผมเนี่ยเป็นลูกสาประตู เดี๋ย
เนี่ยผมรับบอลไม่ค่อยอยู่เลยอะ อยากเป็นผู้รักษาประตูมือเหนียวเหนียว

ว่างั้น ใช่แล้วพี่ เอากาวกูไปทามือ
ติดนั่นเลยนี่ เฮ้ย เหนียว จริงนะ ครับ ไอ้น้องไอ้น้อง
อย่าเป็นประตูมือกาวนี่กาวยูฮูของพี่
นี่ของถูกอยู่ในมือพี่ ถูกมากครับ แต่

แล้วถ้าเขาตัดหนึ่งข้อแล้วเหลือสองอันเราจะตีกันยังไงดีล่ะคะ?
เอาให้สุด เอาให้สุด เอาให้สุด
เป๊กจะตัดตัวที่แพงสุดออกให้ค่ะ
หมายเลขสามนะคะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ

คุณพี่แมนเลือกนะคะว่ากาวยูฮูนะคะสารพัดประโยชน์เป็นตัวที่ถูกที่สุด

วันนี้มาลุ้นกันว่าคุณแมนคุณเกลจะทำไปได้กี่ข้อ

อันนี้ของพี่แมน
ที่พี่แมนเลือกนะคะกาวยูฮูสารพัดประโยชน์ต้องถูกกว่า เก้าสิบห้า บาท
และราคากาวยูฮูสารพัดประโยชน์

จะได้เงินและได้รางวัลจากภรรยาหรือไม่
ขึ้นอยู่กับตัวเลขนี้ค่ะขอให้ถูกกว่าค่ะ
และ กาวยูสารพัดประโยชน์คือเจ็ดสิบ

ถูกกว่าค่ะค่ะรางวัลรางวัลเร็ว

รับ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะมูลค่าเพิ่มเป็น แปดพัน บาท ค่ะ

ตอนนี้ตัวช่วยหมดแล้วค่ะ ใช่มี
มีเพิ่มไหมคะ ไม่มีแล้วค่ะ ข้อต่อไปคำถามเหมือนเดิมค่ะ ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้น
ทำไมวันนี้รู้สึกเหมือนโดนกินแรงอะ มาเดินเกาะอยู่ได้ ทำไมอะ
เออ เค เอฟ ซี
คือรู้ราคาหรือว่าหิวฮะเสียงเมื่อสักครู่นี้ พอพอรู้บ้างค่ะ

เป็นป๊อปปองกูลที่แน่น ไก่ป๊อปนะฮะเนื้อทอดชิ้นพอดีคำครับผม เป็นไก่ป๊อป ของผมเป็นกุ้ง
เน้นๆกับเนื้อกุ้งเต็มคำ

ทอดจนกรอบนอกนุ่มในหอมกรุ่นชวนลิ้มลอง

โอ้นี่ แล้วของนครล่ะคะ หิวแล้วเนี่ย
อันนี้คือไก่วิ้งแซ่บสองชิ้น ราคาถูกที่สุด

เห็นเขาบอกแซ่บมากนะปีกไก่นี่คลุกเขา
เครื่องปรุงเครื่องเทศแบบจัดจ้านเลยทีเดียว
ก่อนที่จะแบบกันไปกว่านี้นะคะ
เพราะผมถูกกว่าสงสารระเบิดนะ อันนี้ถูกสุด
คำถามข้อที่สามนี้มีมูลค่า แปดพัน บาท
ชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะ

เอาล่ะระเบิดขา
ไปค่ะไปค่ะจะดูใกล้แล้วเลยค่ะค่ะ
คือมันมีโปรโมชั่นอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่ง
คุณเกคุณเกล เราไม่เอาราคาโปรโมชั่นเอา ราคาจริง ขา ไม่
เอาราคาจริงเนี่ยนะ จำไม่ได้ไงเพราะปกติซื้อแต่โปรโม ใช่ เนี่ย

คือแบบว่าซื้อกุ้งโดนัทไหมคะซื้อเพิ่มนะคะอีกยี่สิบบาทค่ะเพิ่มยี่สิบบาท อันนี้ สามสิบเก้า เธอซื้อให้ ประจำแต่อันเนี้ย น่าจะยี่สิบเก้าป่ะ เธอ ซื้อให้ประจำ ไหมฮะ อันเนี้ยสามเก้ามันซื้อให้ ได้ บ่อย อุ๊ ยพูดใหม่สิคำว่าซื้อให้ประจำ เมื่อกี้ เอ้ยหวานจังเนี่ยเบาหวานกระเพื่อมเลยขนาดยืนอยู่ไกลน่ารักมากฮะดีค่ะเอาละค่ะ อันนี้น่าจะยี่สิบเก้าไหมเธอเพราะมันชิ้นเดียว
จริงๆอะลังเลนะ อันเนี้ยก็ก็ถือว่าถูกนะสำหรับระหว่าง
สำหรับซื้อของกินใน เค เอฟ ซี อะ เพราะเออ

บาท ถ้าแพงกว่านั้นไปเนี่ยน่าจะวิ่งมาที่นี่นะพวกเนี้ยใช่ อ่าไอศ ครีม

แต่อันนี้ราคามันใกล้กันเพราะว่าไก่ปะไอ้เนี่ย
ไก่ป๊อปตัวเนี้ ยถ้าเจ็ดชิ้นนั้นมันสามเก้าไก่ป๊อป
ชิเก้นป๊อปกุ้งโดนัทไก่วิงแซ่บ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดคะคุณแมนและคุณเกล

เร็ว เลือก เลยค่ะ อันแรกโอเค จบไม่มีการโลเลเปลี่ยนใจอะไรอีกแล้ว อันแรกอันแรก

และเป๊กขออนุญาตเฉลยที่ไก่วิงแซ่บ

เพราะว่าเป๊กยืนใกล้คุณแล้วเป๊กสงสารตัวเองนะคะ
เอาล่ะ โอเคค่ะ
เอาล่ะอันที่หนึ่งค่ะที่คุณเกลเลือกไว้
คุณภรรยา ค่ะ

คุณเกลบอกว่าเคยซื้อเท่าไหร่นะ
และราคาอยู่ที่ สามสิบสอง

ก็ถือว่าถูกมาแล้วนะสองบาทแต่ยาก โห
ตัวนี้ค่ะ กุ้งโดนัท ต้องแพงกว่า สามสิบสอง บาทค่ะ
เกมถึงจะดำเนินไปต่อนะคะ

นี่เป็นข้อแรกของคุณแมนและคุณเกลที่ไม่ได้ใช้ตัวช่วยค่ะ

อยากเข้ามาเป็นผู้แข่งขันในรายการ
ก็ชวนญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทสมัครเข้ามาลุ้นเงินแสนกับเราได้
ดาวน์โหลดไปสมัครเข้าร่วมแข่งขันในรายการได้ที่ Facebook
แกงป่วนด้วนราคาหนึ่งแสนบาท
รอคุณเอาไปช้อปปิ้งให้มันมืออยู่ที่นี่
แกงป่วนด้วนราคา